ว่าสี่พันไม้ภายในสองชั่วโมง หมูปิ้งฮะ โอ้อะไรขนาดนั้น
ขายดี อุ้ยขายหมดหรือแจกฟรี อะไรยังไงทำไมขายหมดไวจัง สี่พัน
ไม้งั้นไปติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิน
ลุงอ้วนศรีลมนะมีที่มาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้ว
เมื่อก่อนเขาขายอยู่ที่ศรีลมเนาะเราก็ตั้งชื่อเป็นการให้สถานที่ว่า

ครับ สวัสดีครับ ผมแบล็คครับ เจ้าของร้านหมูปิ้งลุงอ้วนสีลมครับผม
หมูปิ้งร้านลุงอ้วนเนี่ยจะเป็นเนื้อหมูส่วนสันคอครับเป็นเนื้อหมูคัดพิเศษ
ซึ่งเราจะเอาเนื้อหมูส่วนสันคอเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยเนื้อหมูส่วนสันคอเนี่ย
มันจะมีลักษณะพิเศษนะครับคล้ายลายหินอ่อนแบบนี้เลย
มันจะมีลักษณะเนี่ยเป็นมันสลับเนื้อแซมอยู่แล้วในตัวของมันเอง
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเวลามันผ่านการหมักสูตรพิเศษแล้ว
การเข้าไฟในอุณหภูมิที่เราคุมอยู่แล้วนั้น
เนื้อหมูเนี่ยมันก็จะละลายอยู่ในปากเลยนะครับ

เราจะบอกสตอรี่ทุกอย่างเลยที่มา
ว่าทำไมเราถึงขายแพงกว่าร้านอื่น

เราเอาเนื้อหมูส่วนสันคอล้วน
น้ำจิ้มเนี่ยเราก็ต้องใช้มะขามเนี่ยที่มีความเปรี้ยว
ว่ารสชาติประมาณนี้ ดีหรือยัง
ส่วนหมูปิ้งเนี่ยเราก็จะไล่ texture นะครับ
อย่างนี้มันจะมีทั้งหมดประมาณห้าชิ้น

เขาจะได้รับรู้ถึงความนุ่มละมุนลิ้น
แล้วก็อร่อยได้อย่าง ลงตัวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ผมคิดว่าถ้าติดอันดับหมูปิ้งเนี่ย
ผมก็คงเป็นหนึ่งในสิบของประเทศไทย
ที่ไม่สามารถหาได้จากร้านไหนเลย

วิธีในการทานก็คือเราจะปิ้งเสร็จ
ร้อนเนี่ยแล้วก็เอามาพักในฐานพักไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ
ความจุยซี่ความ หวานความฉ่ำเนี่ยที่อยู่ในเนื้อหมูเนี่ย
น้ำพวกนี้มันยังไม่ออกมานะครับ

ไม้แรกที่ยังไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะครับ
แล้วหลังจากนั้นไม้ต่อไปเราค่อยจิ้มน้ำจิ้ม
เพื่อให้ได้รู้รสชาติของความตั้งใจ

มอบความสุขให้ลูกค้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
อยากมาทานที่ร้านนะครับก็สามารถมาได้ทุกเมื่อ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปรอที่ศรีลมตอนดึกแล้วนะครับ
ผมย้ายร้านมาตั้งอยู่ที่สวนภูนะครับ
แล้วร้านหมูปิ้งของผมเนี่ยขายไม้ละสิบสามบาทครับ
แต่อยากให้ทุกคนได้มาทานที่ร้านก่อน

เราไม่ได้ทำเพื่อยอดขายเยอะ
แต่เราทำเพื่อความสุขแล้วก็ความสบายใจที่ได้ทำครับ
ของเขาอร่อยจริงแล้วขายหมดทุกวันจริง

ดิฉันหิว อยากอยากกินใช่ไหม